สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศร้อนจัดแบบนี้หลายคนหาวิธีคลายร้อนนะคะทั้งอาบน้ำทั้งเดินห้างทั้งเปิดแอร์ค่ะแต่การตรวจสอบสภาพอากาศนะคะอย่างที่เห็นแบบนี้ร้อนจัดทั่วทั้งประเทศตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะใน

อยู่ที่ราว ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจิบน้ำเยอะเพื่อสุขภาพนะคะในระยะนี้
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดู
ความปวดหัวที่เกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่ประเทศรัสเซียค่ะ
มีชาวประมงขับรถไปกลางนี้แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ดูจมอยู่ใต้น้ำแข็งแบบนี้นะคะ
เป็นชาวประมงที่ออกไปหาปลา

หลายคันเลยที่จะต้องติดค้างอยู่กลางน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคำเตือนอะไรเกี่ยวกับสภาพอากาศเนี่ยต้องเชื่อนะคะ
ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ